เช้าแบบนี้เราจะพาไปดูนักเรียนที่น่ารักค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็มีทายาทของคนบันเทิงเนี่ย

เริ่มจากคนนี้เลยนะคะน้องเป่าเป่าลูกสาวคุณกุ๊บกิ๊บค่ะ
น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูมีการฟิตติ้งชุดดูดิ
อาราเล่ไหมชุดแรกนะคะ แล้วคือเป็นเด็กที่ร่าเริงมาก

ที่ตัวเป่าเองเป็นคุณครูสอนคุณแม่
เดี๋ยวจะให้ดูความน่ารักน่าเอ็นดูก่อนจะไปโรงเรียนของเขานะคะ
ไปดูเลยค่ะ เป่าเป่าลูก
คุณครูพูด
โอเคค่ะ คุณครูพูด Three. ฮะ Tree. Three.

อีกนี่เลยอลันอลีน

น่าเอ็นดูมากเรียนโรงเรียนอินเตอร์คุณผู้ชม
ถูกฝึกหัดหลายอย่างนี่

ดน้ำเป๊ะมากแล้วก็น้ำไม่ล้นด้วยนะคะ

พอยังครับ

กลับไปแล้วนะ แกรมนะว่าลูกเขากดน้ำได้แล้ว

นี่อีกหนึ่ง ออกูธนะคะลูกชายคนเล็กของบ้านพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ
นี่ก็ไปโรงเรียนเหมือนกันคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพ
ก่อนไปนี่ก็ร้องไห้งอแงค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคุณแม่จูน
เขามีวิธีจัดการทำให้ลูกนะคะไม่ร้องไห้ตอนไปโรงเรียนไปชมคลิปเลยค่ะ
ปุ๊บแม่มารับกู๊ดกู๊ดรอแม่ตรงนี้นะ กินข้าวเยอะนะเดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้กิน โอเคนะ สวัสดีแม่ก่อนครับ ครับ

แฟนบันเทิงไทยรัฐจะได้ยิ้มแย้มได้ค่ะ ใช่ค่ะ